ผู้ชายคนนี้เขาเพิ่งมาส่งแฟนสาวที่คอนโด
จังหวะที่พอส่งแฟนเสร็จยังคุยยังบ๊ายบายกันอยู่

จังหวะนั้นนะคะรถเก๋งมาตรงมา

โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมสลดจริงแล้วถือว่าเป็นวินาทีชีวิตเนี่ยเพิ่งจะคุยกับแฟนสาว
ใช่แล้วกลับรถไปแต่ดันกลับรถแล้วไปสวนเลนเขาอะ
คือจังหวะนั้นน่ะทางฝั่งรถยนต์มาพอดีโอ้ ย ชนแบบเต็มๆเลยนะคะ โอ้ยคุณผู้ ชม
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ
นี่คือถนนสุขสวัสดิ์ตรงจุดกลับรถเลยอยู่หน้าเทศบาลเมืองลัดหลวงนะคะ
ซึ่งมอเตอร์ไซค์มันเป็นจังหวะที่เขาแบบส่งแฟนเสร็จปั๊บครับ
ย้อนกลับไปแล้วเป็นจังหวะย้อนสอนอะ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาจะไปกลับรถ
ต้องขับตรงไปตามเลนแล้วไปกลับรถข้างหน้า

เขาขี่ย้อนสอนไปเพื่อจะไปเลนส์อีกฝั่งนู้นแล้ว
คือกะว่าแบบตีวงกว้างแล้วแล้วก็น่าจะไม่มีรถมาละมั้ง
ทีนี้มาพุ่งชนกันแบบนี้นะคะ
ฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ตอนแรกอาการสาหัสเลยนะ

สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
คุณผู้ชมคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยหัวแตกขาซ้ายหักนะคะ

คือรถแท็กซี่จอดอยู่ทางเลนซ้ายสุด

แล้วหลังจากนั้นตอนที่จังหวะที่เขาแบบออกไปกลางถนน

ค่ะ พอพี่เขาส่งเสร็จพี่เขาก็ออกไปเลย

มาซ้ายก็ไปซ้ายไปขวามันชนปั้งเลยรถเก่งก็มาเร็ว
มอไซค์ก็ก็
อยู่ว่าชนแน่แน่นอนเลยก็ชน เลยจ่าๆเลย

รถเก่งที่มาก็ยึกยักยึกยักอยู่เหมือนกัน
เพราะไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์จะเข้าเลนซ้าย

ใช่แล้วนี่คนขับรถเก่งนะคุณอภิเชษ

ปั๊บเนี่ยคือผมก็กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้าน

มอเตอร์ไซคันนี้พอเขาย้อนสอนมาผมพยายามแล้วไง
จะหักไปทางเลนขวาแต่พอหักไปทางขวาก็โคร่ม

คือเขาบอกเขาหักเลนขวานะมอเตอร์ไซค์ก็มาขวา

ดูข้างหน้าของรถสิเห็นไหมตรงหน้าฝั่งซ้าย
โดนเต็มนะฮะ ใช่ค่ะ มาขวานี่เลย ปกติเลย อ่าแล้วมอเตอร์ไซค์มาไงครับ วนเลยเหรอ ใช่ ใช่ อย่างนี้เลย เออผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเขาวนมาเพื่อ อ๋อเขากลับเขาวนรถนี่เลยเหรอ เออ พี่หักหลบ วนอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย เออผมก็หลบไปนู่น
นี่ค่ะคุณผู้ชมตำรวจที่สพพระประแดงนี่นะคะ
ก็ต้องคุมตัวคนขับรถเก๋งนายอภิเชษ

วัดปริมาณแอลกอฮอล์ตรวจสารเสพติดในเลือด
เดี๋ยวรอหน่อยนะผลน่าจะออกภายในหนึ่งสัปดาห์
แล้วหลังจากนั้นถึงจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
เพราะว่าจริงเราก็ถามแหละว่าตอนคุยกับคนขับ
นักข่าวของเราแบบเออได้กลิ่นแอลกอฮอลหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
เอาเป็นว่ารอแล้วกันค่ะเดี๋ยวรอผลตรวจแล้วกันนะคะ ครับ